พาไปส่องครอบครัวสุดอบอุ่นใบเตยสุธีวันเติมความรักให้กันตลอดตลอดนะคะ ในวันสบายๆ

ก็แช่อ่างน้ำสวยๆ เล่นกับลูกรักน้องเวทมนต์และเหลือกล้ามแน่น สุขใดไหนจะเท่าครอบครัวเรา happy
To you when I'm daddy, my dear sweet daddy, you hug me and say you love ค วามคุณพ่อกับลูกสาวอะนะคะ ก็จะน่ารักประมาณเนี้ย
รักมากเอาฟองปาดหน้าป๊าป๊าไปหนึ่งที
เป่าฟองสบู่กันปุดปุดปุด

อะไรบ้างไม่เป็นไรค่ะน่ารักดี
ดูแล้วมีแต่ความอบอุ่น happy family มากค่ะ